คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี

หนุ่มวัยสามสิบปีซึ่งเป็นลูกชายของ
เจ้าของสวนผลไม้ที่จันทบุรีค่ะ
ขับรถกระบะหายออกจากบ้านไปหนึ่งวัน
ปรากฏว่าไปพบอีกทีพบเป็นศพแล้วนะคะ

ปรากฏว่าคือเนี่ยค่ะรถกระบะคันเกิดเหตุเขาไปจอดอยู่นะ
แล้วจุดไฟค่ะรมควันตัวเองเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองจันทบุรีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
พบศพชายหนุ่มจุดเตาไฟรมควันฆ่าตัวตายในรถกระบะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณริมถนนหลวงหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสะแก้ว
ใกล้กับสำนักงานประปาปากแซงค่ะ
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้นหนู สองสี่หนึ่งศูนย์ จันทบุรี
จอดอยู่ในช่องทางคู่ขนานค่ะ
คือประตูรถมันถูกล็อกทั้งสองด้าน
ภายในรถเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบนะคะ
พบศพคือนายจีรศักดิ์ซื่อจงพักอายุสามสิบปี

สภาพศีรษะเงยไปบนพนักพิง
สวมเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีครีม
แล้วก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมภายในรถกระบะคันนี้เนี่ยนะคะ
ไปพบเตาอ้างโล่วางอยู่บนพื้นฝั่งที่นั่งข้างคนขับ
แล้วก็ยังมีกองขี้เท่าที่มันเป็นรังพึ่งวางอยู่ด้วยเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุเนี่ย
ก็ญาติญาติเองก็ไปดูนะคะร้องห่มร้องไห้แบบนี้นะคะ
จากการสอบถามนายนรงศักดิ์พี่ชายของผู้ตาย
ซึ่งเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุบอกว่า
น้องชายขับรถกระบะหายไปจากบ้าน
ตั้งแต่ช่วงค่ำของสามสิบมกราคมที่ผ่านมา
คือทางครอบครัวแล้วก็เพื่อนก็พยายามแล้วค่ะ
ช่วยกันออกตามหารวมทั้งพยายามที่จะติดต่อทุกช่องทางการสื่อสาร
แต่ก็ไม่สามารถติดต่อกับน้องชายได้
กระทั่งมีตำรวจโทรมาแจ้งบอกว่าพบศพน้องชาย

คุณนโรงศักดิ์บอกด้วยนะคะว่าน้องชายช่วยครอบครัว
ทำสวนผลไม้อยู่ในตำบลคลองนาราย
มีนิสัยก็คือเงียบขรึมชอบเก็บเนื้อเก็บตัว
ก็ไม่ทราบว่าชนวนเหตุที่ทำให้น้องคิดสั้นฆ่าตัวตาย

เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากผู้ตาย
มีแนวโน้มป่วยด้วยโรคอาการซึมเศร้า
ซึ่งก็จะเร่งประสานแพทย์นิติเวชผ่าชนะสูตรพลิกศพ
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคซึมเศร้าจริงก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สลด
นี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของสังคมนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีนิสัยลักษณะคือเก็บตัวเงียบ

มีเรื่องอะไรก็ไม่ปรึกษาคนใกล้ตัวเนี่ย
สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า
แล้วก็พาไปพบจิตแพทย์นะคะ